มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด
ถ้าพูดถึงชัยยะสยบภัยรีนี่ต้องโอ้โหปรับหนักปรับใหญ่แน่นอน
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะแล้วก็ยาวมาจนถึงปีนี้
สำหรับการออกปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรีนะคะ
ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะมีการเปิดปฏิบัติการอีกครั้ง
ทับสาม ก็คือครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อย
เป็นการตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติดด้วยการจับกลุ่มตัวปาหุนกมลเลิศ
เป็นนักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงจี๊ดโดนใจ
เพลงของเขานะคะแล้วก็เป็นนายแบบด้วยนะคะ
ซึ่งนายปาหุ่นนี่เป็นพี่ชายของโน้ตดินแดงนะคะ

คือตัวที่สำคัญที่จะไปจับกลุ่มคือโน้ตดินแดงคือขยายผลกันมา
เพราะว่าโน้ตดินแดงถือว่าอาจจะเป็นเครือข่ายที่ต้องขยายผลต่อ
มาจากเครือข่ายไซสนะเครือข่ายบอยนาคคำเครือข่ายเบนส์เลสซิ่ง
จนมาถึงโน้ตดินแดงแล้วก็ดันไปจับกลุ่มพี่ชายของโน้ตดินแดงได้
ก็คือนายปาหุ่นกมลเลิศนักร้อง
นายปาหุนกมลเลิศนายแบบและนักร้องลูกทุ่งเป็นพี่ชายของโน้ตดินแดง
เป็นแก๊งขายยาเสพติดรายใหญ่เนี่ยนะคะถูกจับกลุ่มตัวได้ที่แฟลต์ดินแดง
ฐานสนับสนุนการค้ายาเสพติดตำรวจก็เลยควบคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
ซึ่งก็ให้การยอมรับเลยนะบอกว่า
นายวันเฉลิมกมลเลิศหรือฉายาโน้ตดินแดงน้องชาย
มีพฤติการค้ายาเสพติดมานานหลายปีแล้ว
ส่วนตัวเองทำหน้าที่ดูแลบุตรสองคนให้
นายวันเฉลิมก็จะส่งเสียค่าใช้จ่ายให้เป็นครั้งเป็นคราว
ส่วนข้อหาสมคบกันค้ายาเสพติดในปาหุนยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
แม้ว่าการสืบสวนจะพบว่าเขามีฐานะร่ำรวยผิดปกติ
ซึ่งไม่สอดคล้องกับรายรับที่ระบุว่า
ได้จากการรับจ้างร้องเพลงและก็เป็นนายแบบ
เพราะว่าตรวจพบมีรถยนต์หรูอยู่ในการครอบครอง
นอกจากนี้พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าตรวจค้นภายในคอนโดแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้า
จับกลุ่มตัวนายพจนาถเพิ่มภูมิ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนายโน้ตดินแดง
พร้อมตรวจยึดรถยนต์หรูรวมสี่คัน

มูลค่ารวม ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
พวกนี้สนับสนุนดาราไฮโซเยอะมาก
รถต่างประเทศที่ เอามาแจกกัน
รถหรูก็แก๊งนี้ที่ผ่านจากชัยชนะมา
เขาแจกโดยการ ดูยอดการขายยาเสพติดเป็นหลัก
เป็นเครือข่ายที่ใหญ่เครือข่ายหนึ่งในนครบานเลย
น่ากลัวมาก
เมื่อกี้พลตำรวจโทสมหมายบอกมีการสนับสนุนไฮโซด้วย
คนอยากรู้สิคะว่ามีไฮโซคนไหนกันบ้างนะคะ

จากข้อมูลการสืบสวนพบว่าเครือข่ายของโน้ตดินแดง
คุมพื้นที่กระจายยาเสพติดอยู่แถวดินแดง
รัชดาห้วยขวางสุขุมวิทย์แล้วก็มีนบุรีโดยเฉพาะ